คุณผู้ชมครับไปดูอีกคลิปหนึ่งเป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน
เมื่อรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนที่จะไปเฉียวกับรถจักรยานยนต์
จนล้มมีภาพเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับขับมาด้วยความเร็วนะคุณ

และคันนี้ก็ไปเฉียวรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างถนนเลยฮะ

โดยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่าผู้ขี่รถจักรยานยนต์เป็นใคร
และมีอาการบาดเจ็บอย่างไรบ้าง
รวมถึงการตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณใด
และที่สำคัญต้องตามล่าหาคนขับรถกระบะคันนี้นะครับ

ของผู้ที่ขับรถตามหลังมา
ก่อนที่จะถูกแชร์ต่อกันในสังคมออนไลน์

แล้วก็ฝากเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะครับ

ค่ะ เห็นแล้วก็น่ากลัวนะคะ ค่ะ อืม